นี่ก็เป็นอุทาหรณ์นะครับญาติญาติแล้วก็เพื่อนของผู้ที่เสียชีวิต
บอกว่าอยากให้เป็นอุทาหรณ์จริง
มีหญิงสาวคนหนึ่งเธอขับรถไปตอนกลางคืนแล้วนะฮะ
แล้วก็ไลฟ์เฟซบุ๊กไปด้วย
มีจังหวะหนึ่งที่เธอหันมามองโทรศัพท์มือถือ
ที่กำลังเปิดกล้องไลฟ์เฟซบุ๊กเนี่ย
จากนั้นเกิดอะไรขึ้นท่านผู้ชมไปดูนะฮะ
นี่ค่ะคือจังหวะที่หันมามองเหมือนกับ

แล้วมันก็ปุกปักแล้วภาพมันตัดไปเลย

ท่านผู้ชมครับเกิดอุบัติเหตุนะฮะ
บนถนนชายางกูลตะบนขี้เหล็กอำเภอเมืองจังหวัดอุบลรัชธานี
นี่คือรถคันที่ผู้หญิงเมื่อสักครู่นี้ขับมา
แล้วโชคร้ายจริงเธอเสียชีวิตนะครับ ค่ะ
โอ้โหนี่สพเมืองอุบลรัชธานีมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
คุณพิมนิพานะฮะเป็นผู้เสียชีวิตอายุ๒๕
ปีเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกคืนที่ผ่านมา
เพื่อนของคุณพิมนิพาบอกว่าก่อนจะเกิดเหตุ

ก็ไลฟ์ต่อเนื่องจนถึงขับรถแบบนี้
จะกลับบ้านแล้วก็เปิดเพลงในรถไปด้วย
ระหว่างทางเหมือนกับช่วงหันมามองนะฮะ
เพราะว่าโทรศัพท์เนี่ยวางอยู่ข้าง
เอี้ยวตัวมาจะหยิบหรือจะทำอะไรกับโทรศัพท์สักอย่างนี่แหละ

ทางญาติทางครอบครัวทางเพื่อนก็เลยฝากเตือนเป็นอุทาหรณ์ด้วย

เห็นข่าวนี้แล้วก็ต้องบอกว่าต้องแสดงความเสียใจด้วยจริงนะครับ